ช่วงตลอดตลาด
ตลาด

เช้าวันจันทร์แบบนี้มาเช็คราคาในตลาดสดของเรากันหน่อยนะคะ
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันหน่อยจ้า
หมูเนื้อแดงวันนี้นะคะขึ้นมาในสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะ
อยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่แปดสิบแปดบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
หมูเนื้อแดงเนื้อแดงวัวนะคะสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟองนะ
ไปดูราคาอาหารทะเลกันหน่อยว่าปรับหรือเปล่านะคะ
ปลากระพงขาวอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วยสามร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
หึกกล้วยสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และก็หอยแคลงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ราคาสินค้าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปบ้าง